ส่วนเหตุการณ์ข้างหลังเราสามคนนี้คุณผู้ชมซ้ำซากอีกแล้วครับ
ศึกนักเรียนสามโจดุโอ้โหยิงช่างกลดับครับ
แล้วก็เด็กที่เสียชีวิตอายุแค่สิบหกเองคุณ
มันมีทั้งภาพวงจรปิดออกมาตอนก่อเหตุนะฮะ
นี่ที่ซอยระนองสองนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นจริง
ช่วงนี้โอ้โหทั้งอะไรนะยิงกันตีกันทะเลาะวิวาดกันเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยจริงๆนะฮะ
คุณผู้ชมไปดูจังหวะที่ไปดูวงจรปิดกันหน่อยนะครับวงจรปิดที่จับภาพได้นะครับ
พี่บอสพี่บอส

โอ้โหวงจ
เหตุการณ์เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาคนอื่นด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะ
เห็นไหมฮะว่ามีการทะเลาะวิวาดกันมีการใช้อาวุธทั้งมีด

สุดท้ายผู้เสียชีวิตถูกยิง
แล้วเดี๋ยวจะล้มแล้วก็แน่นิ่งลงไป
แล้วก็เพื่อนผู้เสียชีวิตพยายามที่จะมาช่วยนะครับ
ก่อนจะเสียชีวิตคนตายพยายามต่อสู้

บาดเจ็บด้วยนะฮะตอนนี้ตำรวจบอกเลยนะฮะ
คนที่บาดเจ็บและไปรับการรักษาที่ไหน
คุณถูกจับกลุ่มแน่ นะครับ ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางซอยระนองสองนะฮะ
แต่ช่วงเช้าเมื่อวานนี้เจ็ดโมงห้าสิบสี่นาที
คุณผู้ชมฮะคนที่ตายอายุสิบหกปีคือ
นายพงพีระสุโคตรหรือผู้เป็นนักศึกษาชั้นปี๒
วิทยาลัยเทคนิคดูสิตมากับเพื่อนหนึ่งคน
ถูกกลุ่มคนร้ายสามคนขี่จักรยานยนต์มาสองคัน

แต่งตัวมิดชิดมาก ทีนี้ครับ
พอเข้ามาประชิดตัวคนตายแล้วก็รุมทำร้าย
ก่อนจะมีเสียงปืนดังขึ้นปรากฏว่าคนตายนะฮะ
นายผู้ล้มลงแน่นิ่งกับพื้น
กลุ่มคนร้ายขึ้นรถจักรยานยนต์

ส่วนเพื่อนของคนตายพยายามที่จะช่วยเพื่อนนะคุณนะ
ลากตัวไปนะฮะนายผู้ถูกจ่อยิงเข้าที่หน้าอกขวา
ทะลุอวัยวะสำคัญนะครับ

พบปืนปากกาตกอยู่หนึ่งกระบอก

ซองยาอมแก้เจ็บคอตกอยู่
คุณผู้ชมส่วนคนตายนะสภาพเนี่ย
เลือดอาบไปหมดเลยนะครับ
ทีนี้ฮะครอบครัวของคนตาย
เมื่อรู้ข่าวว่าลูกถูกยิงรีบมาที่เกิดเหตุ
คุณผู้ชมแม่เนี่ย

รักลูกเหลือเกินคุณผู้ชมดูจังหวะนี้หน่อยนะฮะ

มาเกิดเป็นลูกแม่ใหม่นะลูกนะ

แม่รักพ่อมากนะลูก

ถ้าหนูรับรู้ได้นะพูด
แม่รักหนูสุดหัวใจเลย

มาเกิดเป็นไม่เอา
มาก

หัวอกของคนเป็นแม่ที่สูญเสียลูกชายไป

แม่บอกแม่รักลูกสุดหัวใจนะผู้
รู้ไว้นะนะครับคุณผู้ชมฮะขณะที่ผู้เป็นพ่อนะ

ลูกมาไหว้แล้วก็ออกไปเรียนตามปกตินะฮะ

โดยจะไปเปลี่ยนก่อนเข้าวิทยาลัยนะครับ

ระหว่างทางลูกชายคนเดียวด้วยคุณ

แล้วก็ตั้งใจให้เรียนจบ

ซึ่งพ่อก่อนหน้านั้นก็เป็นห่วงลูกนะ

เพราะเป็นห่วงจริงเพราะวิทยาลัยนี้

เขาบอกเหตุวิวาที่เป็นข่าวว่า
มีเหตุวิวาสบ่อยครั้งเขาจะว่ายังไงบ้างนะครับ

ลูกก็อ้อนแม่ขอไปเรียนต่อ

ทีนี้ทางป้าป้าจัน

จันหรือว่านางสาวจันทนาแพ่งแสง

คือไม่ต้องใส่ช็อปออกไป ออกจากบ้าน
ไม่กล้าใส่ชุดนักเรียนแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวคู่อริเห็นปุ๊บ

มีหนังสืออยู่ภายในห้องที่เด็กเขามาเก็บไว้นะครับ
ซึ่งได้ตกลงทำห้องเปลี่ยนชุดให้กับนักศึกษา

เพราะเด็กมักจะถูกทำร้ายที่ป้ายรถเมย์บ่อยครั้ง
ใส่ออกมาจากบ้านเป็นชุดนักศึกษาก่อนจะเข้าเรียน
ขากลับก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนจากชุดนักศึกษาเนี่ย
แต่มีกฎนะฮะกฎห้ามนำอาวุธเข้ามา
ห้ามเสพยาเสพติดห้ามเอารุ่นน้องมาซ่อมที่ห้อง

ไม่ได้มาซ่อมแซมสิ่งเสียหายนะ
เอามาซ่อมมารับน้องกันที่ห้องห้าม

ซึ่งเด็กก็จะดูรถเมย์ผ่านแอปพลิเคชัน
ถ้ารถเมย์มาถึงใกล้ป้ายรถเมย์นะ
ถึงจะรวมกลุ่มออกไปพร้อมกัน
ไม่กล้ามีใครแยกออกไปที่จะไปรอรถเมย์คนเดียวนะครับ

ส่วนตอนเกิดเหตุน้องผู้เข้ามาเปลี่ยนเสื้อตามปกติ
โดยน้องผู้ยกมือไหว้สวัสดีป้าด้วยนะ

ก่อนจะเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้านี่ยังใส่ชุดปรายเวทใช่ไหม

แล้วก็เดินออกไปแล้วก็ยังสวนกับสามีของป้า
ก็ยังยกมือไหว้ลุงก็คือสามีของป้าด้วยนะ

เสียใจคือด้วยความคิดอะคิดทุกวันนี้นะ
เส้นละนองสองเป็นเส้นที่น้องจะถึงโรงเรียนแล้วอะ
อีกไม่กี่เมตรน้องไม่น่ามาโดนแบบนี้ ไม่ได้บอก เออเนี่ย
ป้าก็ผูกพันกับเด็กเหมือนกันเนาะ

ให้ที่พักที่หลบแล้วก็ที่เปลี่ยนชุดแบบนี้นะ
ป้าก็เสียใจกับการที่เด็กอายุยังน้อยเลย

มาเสียชีวิตด้วยเหตุการณ์รุนแรงนะครับ
เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้พอมันเกิดขึ้นติดติดกันเนี่ย
แล้วมันคนละเหตุการณ์มันสะท้อนให้เห็นถึงอะไรเหมือนกันนะ
เชื่อไหมว่าเพื่อนของน้องผู้
เมื่อวานเขาก็ไปที่โรงพัก ไปกันสามคน ครับ
คือจะไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับตำรวจแหละ

เพราะว่าฝั่งที่มาก่อเหตุมาทำน้องผู้เนี่ย คือถามเลยนะ ครับ
เรียนที่ไหนอะ ไอ้ประโยคแบบนี้แหละคุณผู้ชม
ต่อให้ถ้าเราไม่ใส่เสื้อช็อป
แล้วพอเขาถามมาให้ทำยังไง
โกหกไปว่าเรียนที่อื่น

แต่แค่เดินไปถ้าเจอหน้าเรียนไหนอะ

ซึ่งเมื่อวานนี้เพื่อนของน้องผู้

เอาเสื้อขาวที่เป็นเสื้อของน้องผู้มาด้วย
พอมาถึงก็ไหว้พ่อแม่ของผู้
แม่น่ะร้องห่มร้องไห้เนี่ยจังหวะนี้
นี่เพื่อนลูกชาย เออแต่ตอนนี้ลูกฉันไม่อยู่แล้วอะ แล้วแม่ก็ไปกอดเพื่อนลูกอะนะคะ ครับ
แล้วก็เพื่อนลูกก็มากราบตักขอโทษแม่นะ
ค่ะหนึ่งในสามที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าฝั่งคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดเลย
เรียนไหนอะแล้วชักมีดทำร้ายเลยนะ
ทีนี้ก็ต้องมีการป้องกันตัวแล้วฝั่งคนร้ายก็เอาปืนมายิงใส่ผู้นัดหนึ่ง
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฝั่งที่มาก่อเหตุเรียนที่ไหน
เรื่องนี้ทางผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล
แล้วเขาตั้งแนวทางการสืบเอาไว้สามข้อ

ที่ผู้ โดนทำร้ายเนี่ยหนึ่งความขัดแย้งส่วนตัวหรือเปล่า
เป็นความขัดแย้งของเพื่อนของคู่หรือเปล่า
และสามเป็นเรื่องความขัดแย้งต่างสถาบันไหม
และตำรวจเชื่อด้วยนะคะว่ามีการวางแผนในการก่อเหตุแน่นอน

ทีนี้กล้องวงจรปิดที่จับภาพได้

ขี่มอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าสีขาวแดง
ไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนซ้อนสองกันมา
คนขี่สวมหมวกกันน็อกครึ่งใบกางเกงยีนขายาวสีน้ำเงิน

คนซ้อนก็ใส่หมวกกันน็อกครึ่งใบกางเกงยีนสีดำรองเท้าผ้าใบ

เป็นยามาฮ่าสีเทาไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียน
คนขี่ก็สวมหมวกกันน็อกเต็มใบกางเกงขายาวสีน้ำตาล

ณตอนนี้ยังจับกลุ่มตัวไม่ได้
แล้วฝั่งคนที่เขาก่อเหตุเขาเจ็บด้วย
เผื่อใครจะเห็นเบาะแสแล้วจะได้แจ้งตำรวจสนดุสิตนะคะ
โดยทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกไตรเทพแพทย์รัฐ
ผู้กำกับการตำรวจสนดุสิต
ก็บอกว่าได้ส่งวัตถุพยาน
ทั้งอาวุธทั้งสิ่งของที่พบในจุดที่เกิดเหตุ

ใช่คุณตำรวจปืนปากกาของฝั่งไหน
อันนี้ยังระบุไม่ได้เลยว่าเป็นของฝั่งไหน
แต่เท่าที่สอบปากคำ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดเนี่ยนะ
เชื่อว่ามันเป็นประโยชน์พอสมควรเลย
แล้วน่าจะออกหมายจับได้เร็วนี้แหละตำรวจบอกค่ะ

กลุ่มคนร้ายได้รับบาดเจ็บด้วย
แต่ก็ยังไม่รู้นะว่าเขาเจ็บหนักเจ็บน้อยขนาดไหน

ยังไม่พบข้อมูลว่ามีใครไปรักษาที่โรงพยาบาล
จากอาการบาดเจ็บเพราะว่าตอนนี้ทางสนดุสิตเอง
ประสานไปที่โรงพยาบาลที่อยู่ใกล้เคียงโดยรอบนะ
มีไหมเคสผู้ป่วยเนี่ยแล้วได้รับบาดเจ็บมีบาดแผล
ลักษณะประมาณนี้ก็ยังไม่ได้มีโรงพยาบาลแจ้งกลับมานะคะ
ฟังตำรวจก็แล้วเอ๊ะทางสถาบันล่ะ
ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคดุสิตค่ะ
ผอจักรินดำรักตอนนี้ค่ะสั่งให้งดการเรียนการสอน

เปลี่ยนมาเป็นเรียนแบบออนไลน์สองอาทิตย์นะคะ
ใช่แล้วแล้วพอบอกแบบนี้
บอกจริงเหตุการณ์ไม่เคยเกิดขึ้นกับทางสถาบันมานานนะ
คือพยายามป้องปรามจนไม่เกิดเหตุกับเด็กในสถาบันมา๑ปีแล้ว

แล้วหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวทางผอสถาบัน
ก็จะต้องหารือกับทางชุมชนแล้วก็หารือกับตำรวจ
ว่าพอมันเกิดเหตุแบบนี้มาจะป้องกันอะไรยังไงได้บ้าง
รวมถึงต้องมีการเยียวยาครอบครัวของน้องผู้ด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนที่น้องจะเดินทางถึงสถาบันสามร้อยเมตรเองนะ